อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมคือมันเป็นคดีที่ไปขับเก๋งเนี่ยแล้วก็ไปชนมอเตอร์ไซค์
หลังจากนั้นมันมีข่าวว่ามันมีการตามกระทืบซ้ำมีผู้เสียชีวิตสองราย
เหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่เดือนธันวาคมช่วงวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมา
ทีนี้นะตอนนี้เนี่ย คนที่ก่อเหตุเนี่ยเข้ามอบตัวแล้ว แล้วเขาก็รับสารภาพด้วยนะว่าผมเนี่ยเป็นคนขับชนจริงๆ
แต่ปฏิเสธเรื่องของการทำร้ายไม่ได้ลงมือทำร้ายคู่กรณีนะคะ
ที่เอาผ้าปิดหน้าอยู่เนี่ยคือนายนันทวัฒน์บุญธัญกิจอายุ ยี่สิบสอง ปี
ก็ไปมอบตัวค่ะกับตำรวจนครบาลสายไหมซึ่งเบื้องต้นเนี่ยบอกกับเจ้าหน้าที่
รับสารภาพนะเมื่อวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมา
ผมเนี่ยขับรถเก๋งไปชนมอเตอร์ไซค์ของนายชัยวัดสังเผือก
กับนายศิวะสิงหาภูกาม
ผมขับชนจริงแต่ไม่ใช่ผมนะที่ลงมือทำร้ายร่างกายทั้งสองคนน่ะ
ซึ่งพันตำรวจโทธนูสุขเสริมรองผู้กำกับการสนสายไหมก็เปิดเผยนะคะ
ว่าจากการที่เจ้าหน้าที่เขาสอบถามสอบปากคำนายนันทวัฒน์
เขาบอกว่ารู้จักกับนายชะนินสุดนิมิตร
นายชะนินเนี่ยเป็นผู้ต้องหาอีกคนนึงนะคุณผู้ชม

แล้วช่วงที่เกิดเหตุทั้งสองคนนี้
นายนันทวัฒน์กับนายชะนินเนี่ยก็ไปดื่มเหล้ากันที่สถานบันเทิงแถวๆรังสิต
โดยนายชะนินเนี่ยขับรถไม่ไหวพอขับรถไม่ไหวปั๊บ
ก็มาให้นายนันทวัฒน์ขับแทน

นายนันทวัฒน์เนี่ยเห็นมอเตอร์ไซค์ของนายชัยวัฒน์กับนายศิวะเนี่ยขับปาดหน้า
ก็เลยทำให้นายชะนินเนี่ยโมโห

แล้วนายชะนินก็เลยบอกกับนายนันทวัฒน์ชนไปเลยขับชนไปเลย
นายนันทวัฒน์ก็เลยขับรถชนมอเตอร์ไซค์จนล้ม
แล้วนายนันทวัฒน์บอกว่าที่ผมชนตอนนั้นผมก็ตกใจนะ
แต่ว่านายชะนินเนี่ยกลับไปกระทืบนายชัยวัฒน์นายศิวะ
ที่อยู่บนมอเตอร์ไซค์กระทืบจนแน่นิ่งเลยค่ะ
แล้วนายนันทวัฒน์เนี่ยก็ห้าม

หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการขับรถหนีไป
เบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจก็เลยแจ้งข้อหา
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลมีนบุรี
โดยพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวนะคะ
ทีนี้ก็ไปสอบถามพ่อของนายนันทวัฒน์
บอกว่าลูกชายกลัวเรื่องที่เกิดขึ้น
คือลูกกังวลใจตลอดเวลาเลย
แล้วลูกชายก็มาปรึกษากับครอบครัว

แต่ผมไม่ได้ไปกระทืบเขาไม่ได้ไปทำร้ายเขา
โดยวันนั้นเนี่ยนะคะมีนายชะนินนั่งหน้ารถ

แต่ตัวนายนันทวัฒน์เนี่ยไม่ได้ลงไปทำร้ายร่างกาย

แต่ว่าภายหลังพอเป็นข่าวเนี่ยข่าวคนก็เข้าใจผิดเยอะไง
รวมถึงนายชะนินที่เขาบอกว่าเป็นคนที่สั่ง
ก็โยนความผิดมาให้กับนายนันทวัฒน์
นายนันทวัฒน์ก็เลยบอกว่าปรึกษาพ่อ
อยากที่จะไปชี้แจงข้อได้จริงนี้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ